ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการบันเทิงไทยรัฐ
วันนี้อยู่กับแจ๊กกะลีนเชอรี่แล้วก็เรือนขวัญค่ะ
ความรักค่ะเปิดใจถึงแตงโมติดตามรายละเอียดกันนะคะ ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะรวมไปถึงมิตรภาพของเพื่อนไม่เคยเสื่อมคลายนะคะ
ความรักความอาลัยที่เพื่อนศิลปินดาราส่งให้คุณแตงโมเนี่ยยังมีอย่างต่อเนื่องนะคะ
ล่าสุดค่ะเพื่อนพี่น้องที่เคยได้ร่วมเล่นละครด้วยกันนะคะ
รวมตัวกันไปทำบุญถวายสังขทานอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับคุณแตงโมค่ะ
พี่น้องเพื่อนดารานักแสดงรวมกลุ่มกันไปกลุ่มใหญ่แบบนี้เลยค่ะ
ในละครเรื่องสายรักสายสวาสตร์ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นคุณเอมมี่กลิ่นปฐุมคุณพิมพิมมาดาคุณกัปตันภูทะเนศกิฟวัฒนะ
พี่นุ่นรุ้งทองคุณลิลลี่พันธิลา
รวมตัวกันไปทำบุญถวายสังขทานค่ะ
อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับแตงโม
แล้วก็นำรูปถ่ายของแตงโมที่ได้สวมบทบาทของฟองแข
ผลงานละครเรื่องนี้ไปตั้งเอาไว้ระหว่างการทำพิธีด้วยนะคะ
ทางด้านพิมพิมมาดาค่ะได้โพสต์ข้อความผ่านทางไอจีส่วนตัวบอกว่า

ส่งบุญทุกอย่างเท่าที่ชีวิตเราพอมี
ส่งให้น้องหมดเลยเดี๋ยววันหนึ่งก็คงถึงเวลาของเรา
เจอกันในวันเวลาที่เหมาะสมนโม
ขณะที่คุณเอมมี่กลิ่นปฐุมค่ะโพสต์ด้วยว่าบอกว่า
สายรักสายสวาดแต่สายใยของพวกเราไม่เคยขาด
วันนี้พวกเรามารวมตัวกันตั้งใจทำบุญให้แตงโม
ครั้งหนึ่งเราเคยถ่ายละครด้วยกัน
ร่วมทุกข์ร่วมสุขทนร้อนทนฝนกันมาเกือบปี
จนถึงวันนี้ก็ยังนึกถึงแต่เรื่องราวดีที่เคยเกิดขึ้นกันเสมอค่ะ
ขอให้ผลบุญที่ทำในวันนี้ส่งไปให้ถึงโม
โมมีความสุขไม่ว่าจะอยู่ในที่ไหนก็ตาม
หลังจากนั้นค่ะก็มีภาพที่คุณเอมมี่นำดอกไม้สีขาวไปลอยที่แม่น้ำ
เพื่อร่วมส่งความรักความอาลัยให้กับแตงโมด้วยค่ะ
อย่างที่บอกไปนะคะเราจะได้เห็นมิตรภาพของเพื่อนหลายกลุ่มเลยนะคะ
ว่าจะเป็นเพื่อนในวงการเพื่อนนอกวงการ
หลายคนบอกว่ายังคงคิดถึงคุณแตงโมอยู่ค่ะ

เพื่อนก็เลยร่วมใจกันร่วมด้วย
แล้วก็ทำบุญให้คุณแตงโมตามความเชื่อนะคะ